คุณผู้ชมครับมาดูเหตุนี้เป็นพาดหัวในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วยนะครับ
อาก้าไล่ยิงอบริมีลูกหลงโดนนักท่องเที่ยวตายและบาดเจ็บนะครับ
เมื่อวานนี้มีเหตุระทึกกลางกรุงเพราะว่าวัยโจสุดโหดกว่า ยี่สิบ คน
ก็ทะเลาะวิวาดกันรุมทำร้ายกันอาวุธครบมือเลยนะครับ
แล้วก็มีอาวุธชนิดหนึ่งเป็นอาวุธร้ายแรงเลยก็คือปืนอากาศ
โอ้โหกลุ่มโจนี้มีปืนอาก้าด้วยนะครับแล้วเอาปืนอาก้ามากราดยิงใส่กลุ่มโจคู่อบริ
แต่ปรากฏว่าตรงบริเวณนั้นมันมีนักท่องเที่ยวชาวอินเดียนับร้อยคน
เขายืนรอรถทัวร์กรุ๊ปของเขาเพื่อจะขึ้นรถหลังจากที่รับประทานอาหารกันเสร็จแล้ว
และทำให้นักท่องเที่ยวชาวอินเดียได้รับบาดเจ็บ
เป็นเหตุเกิดขึ้นกลางกรุงนะครับเพราะว่าเกิดขึ้นที่ลานจอดรถหลังห้างย่านประตูน้ำครับ
คุณจุดนั้นเนี่ยคือนักท่องเที่ยวต่างชาติก็มากันเยอะค่ะเป็นแหล่งขายของเลยแหละ
คือเขามาซื้อของเสร็จมาท่องเที่ยวเสร็จมาจับจ่าย
เสร็จแล้วก็มาทานข้าวกันแล้วก็รอรถบัสที่จะมารับกรุ๊ปของเขาไงคุณ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ๒ทุ่มครึ่ง
ตำรวจสนพญาไทยรับแจ้งเหตุ
ยิงกันด้วยอาวุธสงครามบริเวณลานจอดรถ
เขตมักกษันแขวงมักกษันเขตราชเทวีนะครับ

ชาวลาวหนึ่งคนส่วนอีกสองคนเป็นคนไทยนะครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาล

ถูกยิงอาการสาหัสทำให้เสียชีวิตในเวลาต่อมา

ชาวลาวอีกหนึ่งคนก็เสียชีวิต

มีผู้เสียชีวิตสองคนแล้วนะครับ
ในที่เกิดเหตุพบปลอกกระสุนปืนจำนวนมาก
มีทั้งปลอกกระสุนปืนอากาศที่เป็นอาวุธสงคราม
แล้วก็ปลอกกระสุนปืนเก้ามม.
ตำรวจเก็บรวบรวมไว้เป็นหลักฐาน
ด้านของพลตำรวจตรีเสนิทสำราญสำรวจสำราญสำรวมกิจนะครับ
ผู้บังคับการตำรวจนครบานหนึ่ง
เปิดเผยนะครับว่าเบื้องต้นเป็นเหตุทะเลาะของกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่
ยังไม่ทราบว่ากลุ่มที่ก่อเหตุเป็นใคร
แต่จากอาวุธปืนที่ใช้เป็นปืนยาวและปืนสั้น
ต้องขอเวลาตำรวจทำงานก่อนนะครับ
ฟังเสียงผู้บังคับการตำรวจนครบานหนึ่งกันนะฮะ
ก็เหตุทะเลาะวิวาท ระหว่างสองกลุ่ม
แต่เรายังไม่รู้ว่าเป็นเป็นใคร กำลัง ปืนก็ ปืนปืนนี่ต้องรอพอถอดูดูอีกที ครับ อาวุธปืนที่ใช้เห็นว่าเป็นอาก้า จริงไหมครับ
แต่ระยะดูวิถีระยะทางมันไกลเป็นปืนยาว
มันก็น่าจะดูว่ามันจะเป็นปืนอะไร

อันนี้ยังไม่ทราบแน่นอนยังไม่ทราบแน่นอนครับ

ษณะเหมือนเป็นการกราดยิงไหมหรือว่ายังไงคะ ยิงกันเล
ครับเนี่ยฝั่งนี้กับฝั่งนู้น
แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ
ขอเวลาทำงานอีกนิดนึง ครับ

ก็เจ็บด้วย อีกฝ่ายหนึ่งส่งโรงพยาบาลแล้วเหมือนกันนะเป็น ครับ

เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เปิดเผยนะครับว่าเป็นเหตุการณ์ที่วัยรุ่น
สองกลุ่มทะเลาะวิวาสแล้วก็ไล่ยิงกันมาจากโต๊ะสนุกเกอร์

กลุ่มหนึ่งมีประมาณยี่สิบคนเป็นกลุ่มใหญ่
อาวุธครบมือทั้งไม้แล้วก็ปืนนะครับ
ส่วนกลุ่มคู่อบริมีกันแค่สามคน

ใช้ปืนกลอากาศเป็นอาวุธครับ
ทั้งสองฝ่ายปักหลักกันอยู่คนละฝั่งถนน

เหมือนสงครามกลางเมืองเลยคุณเขาบอกแบบนี้
ขณะนั้นเองนะครับก็มีนักท่องเที่ยวชาวอินเดีย

แวะรับประทานอาหารที่ร้านอินเดีย
แล้วก็มีนักท่องเที่ยวบางคนกินอาหารเสร็จแล้วนะครับ

ที่มารอรถอยู่ตรงลานจอดรถตรงนั้น
แล้วก็รอที่จะขึ้นรถ
ทำให้ถูกลุกหลงจากกระสุนปืน
ไก๊เปิดเผยให้ฟังแบบนี้
คือตอนนั้นนะครับนักท่องเที่ยวที่มารออยู่ที่ลานจอดรถแห่งนี้
พอเห็นวัยรุ่นสองกลุ่มเนี่ย
กำลังไล่ตีกันไล่ยิงกัน
นักท่องเที่ยวก็พยายามที่จะก้มที่จะหมอบที่จะหลบแล้วนะครับ
แต่ปรากฏว่ามีนักท่องเที่ยวชาวอินเดีย

บอกแบบนี้พอสิ้นเสียงปืนนะ
พอสิ้นเสียงดังนะคุณทำไมรู้ไหมฮะ
เห็นคนเนี่ยโอ้โหนอนเกลื่อนบนพื้นเลย
มีทั้งผู้บาดเจ็บและมีทั้งที่เสียชีวิตแล้วนะครับ
สำหรับผู้เสียชีวิตสรุปกันอีกครั้งนะครับ
ก็คือสองรายเป็นชายชาวอินเดียอายุสี่สิบสองปี
แล้วก็ชายชาวลาวอายุ ยี่สิบแปด ปีนะครับ

เป็นชายชาวอินเดียอายุ สี่สิบห้า ปี
อีกสองคนเป็นคนไทยทราบชื่อนะครับ
ก็คือนายทักษิณสุขเอียดอายุ ยี่สิบสอง ปี
และนายพรเทพพุ่มพวงอายุ ยี่สิบสาม ปี
ทั้งคู่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬานะครับ

ยังไม่สามารถให้ปากคำกับตำรวจได้นะครับ